มาดูกันที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างจะน่ากลัว
คุณผู้ชมครับขับรถอย่าไปใกล้พวกรถพ่วงรถบรรทุกแบบนี้

เหมือนรถเก๋งไปขับปาดหน้าเขาทำให้เขาเสียหลักจะต้องเบรก
พอเบรกปุ๊บเนี่ยมันก็ควบคุมรถไม่ได้

แล้วคนขับรถเก่งโดนทับเสียชีวิตเลย

อยู่ในพื้นที่แถวจังหวัดชนบุรีนะครับ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นประมาณตีห้าครึ่งของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ
ก็คือวันนี้นี่แหละนะครับเหตุการณ์ก็คือเป็นรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับ
เป็นบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ตู้คอนเทนเนอร์ก็ทับรถเก่งคันนี้แบนแต๊เลยนะครับ
สภาพเนี่ยโอ้โหพังยับเยินแล้วก็มีคนขับอยู่ข้างใน
คุณผู้ชมดูสภาพรถก่อนโอ้โหมันแบนจริงจริงแล้วมาทราบภายหลัง
ว่าคนขับรถเป็นผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปีชื่อว่านางสาวสันทิยาบัวงาม
เสียชีวิตติดอยู่ในรถนั่นแหละครับกู้ภัยต้องอู้ทำยังไงดีอะ
คือการจราจรก็ต้องอำนวยการให้คนเขาขับรถผ่านไปเพราะว่าเป็นเช้าวันเสาร์
คนก็ขับรถไปต่างจังหวัดไปเที่ยวกันทีนี้เนี่ยก็ต้องพยายามในการใช้เครนเนี่ย
เพราะตอนแรกไม่ทราบว่าข้างในรถนั้นน่ะมีกี่คนกันแน่นะครับทีนี้นอกจากรถเก่งคันนี้
ยังมีอีกหนึ่งคันที่เสียหายนะฮะคือทางด้านของรถของนางสาว
มันไปกระแทกฝั่งซ้ายซึ่งเธอไม่ได้นั่งตรงนั้นนะครับ
เธอเป็นคนขับรอดตายมาอย่างหุดหวิด
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ารถมันคว่ำหรือมันชนอะไรกันยังไง
รู้ตัวคือมันมีรถอะไรมาแทรกมากระแทกแล้วนะฮะ
รถก็พังแต่โชคดีที่เธอไม่ได้บาดเจ็บถึงขั้นกับเสียชีวิต
แต่เธอก็ตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชื่อว่าสนทยาช่วยนอกอายุสามสิบปี
เขาบอกว่าเขาขับรถมาอยู่ที่เลนซ้ายตามปกติ
แต่รถเก๋งเนี่ยเขาอยู่เลนขวา
อยู่เนี่ยรถเก่งคันนั้นเหมือนขับเลยจุดพักรถไป
เขาเบรกแบบกระทันหันกระชั้นชิดด้วยความที่ฝนมันก็ตกด้วย
สุดท้ายรถตัวเองก็พลิกคว่ำหงายท้อง

มันก็เลยไปทับรถเก๋งเลย
แต่สุดท้ายมันเป็นอย่างนั้นไหมคงต้องไปดูจากกล้องวงจรปิด
ใช่ไหมฮะฟังจากปากเขาก่อนแล้วกัน
ซึ่งตรงนี้มันก็อยู่ก่อนถึงจุดพักรถจริงนะ
ด้านหน้าฝั่งซ้ายมันเป็นจุดที่มีร้านอาหารห้องนงห้องน้ำ
ซึ่งสุดท้ายแล้วต้องไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ต้องเชิญคนขับรถไปสอบประคำอีกทีนึง
ก็ฝากไว้คุณผู้ชมช่วงนี้ฝนฟ้ามันตกนะ

โดยเฉพาะรถเล็กอย่าไปใกล้กับรถใหญ่แบบนี้